เหตุการณ์นี้ประกาศเหมือนกันแต่ประกาศขอความช่วยเหลือครับ
เพราะว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยสภาพร่างกายไม่ไหวแล้ว
ดูแลตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ไหว
เขาว่ากันว่านี่เป็นอดีตขุนแผนครับ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายภูวนาศอายุ เจ็ดสิบเก้า แล้วใกล้จะ แปดสิบ ครับ
หล่อถึงขนาดที่ว่า มีเมีย เนี่ยนับ สิบ คน จะจกอีหยังทั้งพื้น ผาง ข้อหก
ไปทำงานจังหวัดไหนก็จะไปมีเมียอยู่ที่จังหวัดนั้น
แต่ว่าวันนี้ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนครับ
ต้องประกาศตามหาให้ลูกทั้งลูกสาวลูกชาย
ถ้าจำพ่อได้มาช่วยดูแลพ่อหน่อยเพราะว่าตอนนี้มีแค่ลูกสาวคนนี้
ที่เกิดจากเมียคนแรกคอยประคอง พาพ่อเดินครับ เอายัง เดี๋ยวพ่อไ
คุณลุงภูวนาศอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
แถมตอนนี้คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกอะถ้าพูดง่ายๆขออภัยครับ
พิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว

แล้วพอถามไปนานเข้าก็จะพูดจาวกไปวนมา
อันนี้ลูกสาวบอกลูกสาวคือคุณพี่ประพัดศรอายุห้าสิบปี
บ้านอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ

สภาพนี่ก็คือถ้าพูดตรงก็ไม่ได้มีฐานะดีนักทั้งภายในและภายนอก
พี่ประพัดสอนบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อ มีอาชีพเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ อืม
ก็ต้องเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นี่นะฮะเหนือใต้ออกตกไปมาหมดครับ
ไปจังหวัดไหนก็จะมีเมียที่นั่นด้วย หน้าตาดีคารมดีด้วยอืม
ลูกสาวบอกว่าพูดตรงก็ยอมรับพ่อเป็นคนเจ้าชู้
ค่ะ แล้วบวกกับมีแหมต้นทุนที่ดีคือหน้าตาดีด้วยนะฮะ
มีเมียเป็นสิบกว่าคน ไปกรุงเทพก็มีเมียที่กรุงเทพ
สมุทรปราการก็มีเมียอยู่สมุทรปราการ
ลองจับแผนที่หยอดดูซิว่ามีจังหวัดไหนบ้าง
มิ้นคุณผู้ชมดูครับ กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีแล้ว และที่เหลือคือแถบอีสานหมดเลย โอ้
อุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสธรหนองคายครับ
ต่อมาพอลาออกจากงานไปบวช บวชอยู่ที่ร้อยเอ็ดอืม
บวชได้ไม่นานประมาณสองพรรษาล้มในห้องน้ำ

ต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกราคม หกห้า
มาอยู่กับลูกสาวที่เกิดจากเมียคนแรกพี่ประพัดสอนเนี่ยฮะ
แล้วปรากฏว่าหลังเนี่ยอาการของพ่อเริ่มหนักขึ้นหลงลืมฮะ
แล้วคุณประพัทธ์สอนเองเนี่ยก็ต้องไปรับหลานด้วยส่งหลานด้วย
ทำงานอีกหาเงินอีกเอายังไงอะตัวเองก็ยังมีภาระหลักอยู่
ตอนนี้ก็พูดตรงอยากจะให้มีพี่น้องเนี่ยญาติญาติมาช่วยเหลือหน่อย
คุณลุงเองยอมรับมีเมียสิบคนได้ลูกเต้ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายจำไม่หวัดไม่ไหว
แต่ที่รู้คือเมียตายไปแล้วสี่คน ดูหน้าคุณลุงเขานะครับดูหน้าคุณลุงไว้นะ
ขอดูหน้าคุณลุงหน่อยคุณลุงฝากบอกว่าถ้าลูกๆจำพ่อคนนี้ได้
ก็ขอให้มารับพ่อไปดูแลหน่อยหรือช่วยเหลือพ่อหน่อย
นี่คือสิ่งที่พ่อเนี่ยอยากจะบอกถึงลูกทุกคน กระจายอยู่หลายพื้นที่ ค่ะ
ทั้ง กรุงเทพสมุทรปราการแล้วก็หลายจังหวัดในภาคอีสานอืม
ขอให้เจอลูกแล้วก็ขอให้คุณลุงแข็งแรงไวๆนะครับ ใช่